มาค่ะมาดูเหตุผลของโจรรายนี้นะคะ

เธอเนี่ยเพิ่งพ้นคุกมาได้สามเดือน

ไปบ้านหลังหนึ่งย่องไปถอดกล้องวงจรปิดเขาออกก่อน
กวาดเอาทรัพย์สินเข้าไปประมาณสามแสนห้า

ก็ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
คุณรู้ไหมเงินเข้าไปทำอะไรคุณน้ำแข็ง

แต่ว่าเงินมันไม่ถูกกฎหมายมันมาไม่ได้มันแบบนี้
แล้วพอสวยเสร็จแล้วไปอยู่ในคุกเหรอคะคุณน้ำแข็ง

นี่คือภาพค่ะวงจรปิดแถว
มันเป็นซอยตรงระแวกบ้านหลังหนึ่งค่ะ
จะเห็นเลยนะคะตรงนี้เนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
นี่คุณเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วค่ะ
แล้วก็เข้ามาคงเข้ามาถึงปุ๊บ
อ้าวฉันหันไปเห็นทำไมมันมีกล้องอยู่ในบ้าน
งั้นฉันก็เดินเข้าไปก็หันกล้องไปทางอื่นแล้วก็ถอดปลั๊กออกเลยก็แล้วกัน
ทีนี้แหม่จังหวะที่จะเดินเข้าไปตรงกล้อง
กล้องมันก็ต้องจับหน้าเอาไว้ได้แล้วบางส่วนนั่นแหละ
แล้วเธอก็ลงมือคือรื้อค้นทรัพย์สินทันที
ทรัพย์สินไปหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นทองรูปภัณฑ์พระเหลี่ยมทองแหวนเพชร
ได้เงินสดไปอีกหมื่นสามพันบาท
รวมแล้วนะเบ็ดเสร็จคูณสามแสนห้ามูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ
โดยตำรวจเนี่ยตามไปจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้ที่คลินิกธนกรรมแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดปทุมธานี ซึ่งอ้าวโหเหตุการณ์ก็เกิดมานานแล้วนะ ที่เธอทำงานเนี่ยเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ฮะงงไปอีกบอกเอา
มันก็จับภาพเธอได้อะเธอถอดปลั๊กกล้องวงจรปิดก่อนแล้วเธอบอกเธอเดินขึ้นไปชั้นบนเธอบอกยืนยัน ไม่ได้คิดวางแผนอะไรมาก่อนเลยที่เลือกบ้านเนี้ยเพราะว่าไม่เคยผ่านไปแล้วเห็นเห็นไม่ได้คิดอะไรวันก่อเหตุนั่งแท็กซี่เข้าไปก็เห็นว่าบ้านหลังนี้โอ้ทำไมมันเปิดอยู่ก็ไม่มีคนอยู่บ้าน
และสบโอกาสลงมือก่อเหตุไอ้การที่บ้านเขาเปิดอยู่ไม่มีคนอยู่บ้านก็ไม่ใช่เหตุในการก่อเหตุขโมยนะคะ
อันนี้แอบงงในในเหตุผลของเธอนิดนึงนะหลังจากนั้นเธอบอกว่าเธอได้ทองมาใช่ไหมเมื่อกี้ที่บอกไป
เธอเอาทองไปขายได้เงินมาเธอเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเพราะเธอยอมรับเธอเพิ่งพ้นโทษมาจริง
ก็ยังไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ยืนยันว่าไม่มีเรื่องของยาเสพติดและไม่มีเรื่องของการพนันเด็ดขาด
แต่ก่อเหตุครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะแต่ทำไปทั้งหมดโถมันอารมณ์ชั่ววูบ
เหมือนผ่านไปเห็นบ้านนึงอะแล้ว เจอบ้านอะเปิดแล้วไม่มีคนอยู่ฉันก็เลยอยากจะเดินเข้าไปก่อเหตุอะเหรอ อืม
อันนี้ก็แอบงงนะคะผู้เสียหายเนี่ยคุณที่เป็นเจ้าของบ้านคุณบรรพออนค่ะ
เพราะว่ารู้ตามหาจากเส้นทางที่หลบหนีตำรวจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะเหตุเกิดนานแล้วแต่

พบว่าผู้ต้องหานั่งแท็กซี่ไปลงที่ห้างแห่งหนึ่ง
แล้วเดินเข้าไปคลินิกย่านบางใหญ่
เอาเงินสดหนึ่งหมื่นสามพันบาทไปฉีดโบท็อก
เธอบอกเธอก็งงเหมือนกันนะคะฟังเสียงผู้เสียหายเลยค่ะ
ขโมยเสร็จแล้วอะเขาก็ขึ้นรถแท็กซี่
เราจำได้เลยว่าเงินในเก๊ะเราที่มันขโมยไปอะ
มีอยู่หมื่นสาม หนึ่งหมื่นสามพันบาท อ่า
ทีเนี้ยเขาก็เลยตามตากล้องไปอีก
ไปฉีดโบท็อกเอาเงินขโมยเนี่ยหมื่นสามเนี่ย

นี่แหละค่ะเจอผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังแบบนี้

ผู้ต้องหารายนี้เคยถูกตำรวจสพปากเกร็ด
แล้วก็อีกสอนอหนึ่งเนี่ยคือสพรัฐนาธิเบศ

แล้วกลายเป็นว่ามาก่อเหตุซ้ำแบบนี้

มีโอกาสได้ไปทำงานเป็นถึงผู้ช่วยทันตแพทย์ในคลินิก

สุดท้ายก็ต้องกลับไปสู่วังวนเดิมน่าเสียดายนะครับ